มาใช้เทคโนโลยีใช้พวกแอปพลิเคชันต่างในการที่จะเข้ามาอำนวยความสะดวก
แล้วก็รักษาความปลอดภัยให้ประชาชนมากขึ้น
อีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่เราคุ้นมือกันดี
กันปกติอยู่แล้วคราวนี้แชทกับตำรวจบ้างไหมคะ
ใช่ฝากบ้านไว้กับตำรวจก็ส่งข้อมูลไปให้ตำรวจเขาเลยค่ะใช่
มาใช้ในโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ
ที่จะได้มีการแจ้งมีการส่งข่าว
ถ่ายรูปส่งให้ดูว่ามาตรวจแล้วบ้านปลอดภัยดี
ซึ่งทางภาคเหนือเนี่ยได้รับความสนใจดีมากนะคะ
เพราะว่ามีคนเข้าร่วมโครงการกว่า สองร้อย หลังเลย
พลตำรวจตรีภูมิทรัพย์ประเสริฐศักดิ์
เดินทางตรวจเยี่ยมที่ร้านสมจิตแอร์
ในถนนมหิดลตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่
หลังจากที่เจ้าของร้านเนี่ยเข้าร่วมโครงการฝากบ้าน
กับตำรวจช่วงวันหยุดยาวส่งท้ายปีเก่า

พลตำรวจตรีภูมิทรัพย์บอกด้วยนะคะว่า

ภาค ห้า ใน แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน
ตอนนี้มีประชาชนเข้าโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ

และในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ทั้ง สามสิบแปด โรงพัก
มีประชาชนเข้าร่วมโครงการแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
ส่วนการนำไลน์มาใช้ก็อย่างที่บอกนะคะว่า
เป็นสื่อกลางระหว่างตำรวจกับเจ้าของบ้าน

ยังคงสามารถเข้าร่วมโครงการได้ตลอดเวลาเลยนะคะ

ที่สถานีตำรวจในเขตรับผิดชอบค่ะ
ครอบครัวจะได้ไปเที่ยวพักผ่อนช่วงหยุดยาวอย่างสบายใจ

แล้วก็ขอความร่วมมือว่าติดกล้องวงจรปิดซะหน่อย

สำหรับข้อมูลต่างบริเวณโดยรอบบ้านนะคะ